คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลแห่แชร์เรื่องราวของนักเรียนชาวเขา
ร้องเพลงบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปเด็กนักเรียนชาวเขาจากโรงเรียนบ้านจันทร์อำเภอกาลยานิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่
เป็นนักเรียนชนเผ่าปากากยออำเภอกรยานิวัฒนานะครับ
ซึ่งเป็นแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือประสบกรณิกรที่นี่มาช้านาน
แล้วก็ลูกหลานคนชนเผ่าทั้งหลายได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีบนเรือหลวงจักรีนฤเบศร
ด้วยการร้องเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งตราตรึงในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
ชื่อเพลงว่าโชคดีที่เรามีในหลวงและเพลงพระราชาในนิทานนะครับ
สำหรับโรงเรียนบ้านจันทร์เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมสามมีครู ยี่สิบสี่ คน มีนักเรียน สองร้อยหกสิบห้า คน
จัดการเรียนรู้ในบริบทของพหุวัฒนธรรมหรือว่าชาติภัณฑ์
เป็นโรงเรียนบนยอดดอยโอบล้อมด้วยขุนเขาใกล้ชิดกับธรรมชาติชุมชนและวัดนะครับ

แล้วก็จะมีเรื่องราวของชาวเขานี่แหละฮะที่ถ่ายทอดความรู้สึก

หลวงผู้ทรงให้ชีวิตแก่ชาวเขา
ผู้ทรงให้อาชีพสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดี